อายุเก้าขวบเรียนอยู่ปสี่ค่ะนะฮะโอ้โหแต่ว่าภาพเนี่ยนี่คือก้นของน้อง
ถูกตีจนเขียวช้ำเป็นรอยหมดเลยอะนะต้องขออนุญาตเบลอไว้หน่อยกันแล้วกันนะครับ
แต่ว่าภาพจริงเขาไม่ได้เบลอนะฮะแต่ว่าตามเนี่ยฮะน่องตามขาอะไรพวกนี้เนี่ย
มีร่องรอยหมด เด็กผู้ชายที่เรียนชั้นป .สี่ คนนี้ถูกครูใช้ไม้ กระบี่กระบอง
ใครเคยเรียนภาระศึกษามีวิชากระบี่กระบอง มันไม้ยาวใหญ่นะคะเคยเรียนเหมือนกัน
มันต้องแบบไอ้ที่ลำท่ากระบี่กระบองอะไรแบบเนี้ย ใช่ แล้วก็ไม่ใช่เล็กนะ
ตีไม่ยั้งเลยฮะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าอะค่ะจนน้องนั่งเรียนหนังสือไม่ได้ตลอดทั้งวันคือยืนเรียนนะคะ
ใช่ กลับบ้านยังลำบากครับ ลงนั่งไม่ได้เลยอะ
ขี่จักรยานกลับบ้านไม่ได้ต้องรอจนหายปวดเกือบหกโมงครึ่ง
ตอนเย็นอะ ถึงปั่นจักรยานกลับบ้านได้ นี่ฮะโอ้โห
คือตามข้อมูลของคนที่โพสต์นะบอกว่าครูเนี่ยตีเด็กเพราะเด็กไม่ทำการบ้าน
ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอใช้ไม้ที่เป็นไม้เรียนกระบี่กระบองเนี่ย
ตีจนไม้หักอะ แล้วยังตีซ้ำอีก โอ้โห ต้องแรงมากนะ
ไม้กระบี่กระบองหักเลยอะ เออจริงจริงค่ะ มันไม่ใช่เล็กเล็กนะ
ตีไปยี่สิบห้ายี่สิบหกทีอะตีแบบตอนเช้าด้วยนะครับ
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนเด็กนั่งเรียนไม่ได้ทั้งวันต้องยืนเรียน
โรงเรียนเลิกแล้วก็ขี่จักรยานกลับบ้านได้เกือบหกโมงครึ่ง
แล้วยังสั่งเด็กอีกนะก่อนจะเลิกเรียนจะกลับบ้านเนี่ย
ครูคนนี้มาสั่งเด็กว่ากลับไปบ้านห้ามบอกผู้ปกครองนะนี่โอ้โห
เขาก็เลยโพสต์ภาพกับเรื่องราวของน้องคนนี้ไว้แล้วก็ทิ้งท้ายว่า
ฝากพอจัดการด้วยอย่าให้ครูคนนี้ได้มาสอนที่นี่อีกเลย
จังหวัดพระนครศรียุธยานะครับ น้องที่ถูกตีเนี่ยเป็นเด็กชาย
เก้าขวบอยู่ปสี่นะวันนี้ก็ยังอยู่ในการขวัญภาวะ
หวาดกลัวยังไม่กล้าไปโรงเรียนนะครับ
ตามร่องรอยตามเนื้อตัวเนี่ยนะครับมีร่องรอยแบบ เขียวช้ำ
เนื้อตัวแตกก็มีบางจุดเนี่ยนี่ฮะเป็นหมดครับแขนขาก้น
น้องบอกว่าวันเกิดเหตุคือวันที่สองกันยายนนะครับช่วง
เช้าเนี่ยคาบแรกเลยเป็นวิชาภาษาไทย
ครูผู้หญิงที่สอนวิชาภาษาไทยให้เด็กส่งการบ้านที่สั่งเอาไว้
แต่น้องไม่ได้ทำมาก็เลยไม่ได้ส่งค่ะน้องก็พูดตรงตรงแหละ
ก็คือทำการบ้านไม่เสร็จก็เลยไม่ได้ส่ง
ครูใช้ไม้หวายที่ใช้เรียนรำกระบี่กระบองเอามาตีเอามาลงโทษ
เด็กบอกว่าตีประมาณยี่สิบหกครั้ง ตีจนไม้เนี่ยหักคามือครูนะครับ
แต่น้องก็ยังเรียนต่อคือเวลานั่งมันก็เจ็บ
ก็ต้องยืนบ้างอะไรมั่งนะครับปวดทั้งวันเจ็บทั้งวัน
แต่ไม่กล้าบอกใครเนื่องจากครูมาสั่งเอาไว้ก่อนกลับบ้าน

เขาบอกว่าจะบอกใครไหมหนูก็บอกป้าครูเขาก็ตีเลยครับ
อ๋อหมายถึงว่าฟาดครั้งเดียวเลยใช่ไหม แบบนี้เลยไหมตีรัวๆเลยไหม ตีรัวเลยครับ

น้องบอกว่าระหว่างตีครูบอกเป็นลูกเทวดา

ข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านของเด็กชายชั้นป๒

แม่ทำงานอยู่ที่อื่นนะแม่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับ
ก็มีอาโทรมาบอกบอกว่าเออลูกเนี่ยโดนครูตีมานะ
แม่บอกทีแรกก็ยังคิดในใจว่า ครูตีก็เรื่องธรรมดานะ
ทำไมต้องโทรมาบอกมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
แต่พอแม่รู้สึก ไม่ได้ร้อนใจอะไรตอนแรก
อาเขาก็ย้ำมาไงย้ำกับแม่ว่า
ยังไงรีบกลับบ้านมาดูลูกหน่อยนะ
แม่บอกทีนี้เริ่มใจคอไม่ดีแล้ว
ทิ้งงานเลยขอลางานกลับบ้านมาหาลูกเลย

แม่บอกว่าโอ้โห คือไม่ใช่แทบจะเป็นลมนะ
แม่บอกเป็นลมเลย เพราะตกใจมากกับสภาพลูกที่เห็น
แม่บอกว่าแบบนี้มันไม่น่าจะเรียกว่าตีแล้ว
เรียกว่าฆ่าลูกเธอดีกว่า
คือแม่เล่าให้กับคุณสุดปรีดาผู้สื่อข่าวของเราฟังเนี่ย
เล่าไปร้องไห้ไปฮะเพราะว่าอัดอั้นตันใจมาก
เนี่ยตั้งแต่เข้าโรงเรียนตั้งแต่ อนุบาลหนึ่งเลยยันปหนึ่งปสองปสามปสี่ปหนึ่งปสองปสามเนี่ยคุณแม่จะบอกเลยถ้าลูกดื้อตีเลยจัดการเต็มที่ก็คือเต็มที่หมายถึงว่าแบบเอาให้พอในขอบเขตอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอะเอาลูกไปเรียนอะคุณครูก็ต้องตีสั่งสอนอยู่แล้ว
เพราะว่าคุณครูเขาตีก็เพื่อที่อยากจะให้เด็กได้ดีอยู่ในกรอบในเกณฑ์
แต่ว่ามาตีแบบนี้ความรู้สึกคุณแม่นะแบบ
ถามตัวเองว่าคุณครูคนนั้นเขาจะฆ่าฆ่าลูกเราหรือเปล่า

ถ้าเจอเขาก็อยากจะพูดถึงหมายถึงว่า
ถ้าเกิดแบบไปปะทะหน้าเจอกันก็แบบ
ทำไมถึงลงโทษเด็กหนักอะไรขนาดนี้
คุณทำเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็แบบเมื่อก่อนอยากถามรอค่ะทุกวัน
ว่าเออเขาติดต่อมาอะไรอย่างนี้
แต่จริงเลยนะไม่อยากให้เหตุการณ์เป็นแบบนี้เลย
คือถ้าเขาโทรมาถามเออเนี่ยยอมรับผิดอะคือ

ก็ไม่ว่าก็คือโทรมาคุยกับเราเองว่าเออ
เนี่ยคุณครูนะตีไปเพื่ออารมณ์ชั่ววูบโมโหยับยั้งไม่อยู่

ก็แบบคือแสดงความรับผิดชอบว่าเออ
คนเราผิดแล้วยังมีจิตใต้สำนึก
แต่คุณไม่มีจิตใต้สำนึกเลย
ไม่เคยติดต่ออะไรเลยสักอย่างเดียว
นี่ค่ะคือแม่ของเด็กก็บอกว่า
ถ้าลูกทำอะไรผิดเนี่ย
แต่มันจะต้องตีแบบสมเหตุสมผล

ไม่มาคุยกับแม่กับพ่อเด็ก
หายไปเลยค่ะไม่ติดต่อมาเลยค่ะ
พ่อเด็กบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องยังไม่เคยเห็นหน้าครูเลยด้วยซ้ำอะค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงครูขอโทษแม้แต่ครั้งเดียว
คือถ้าในวันเกิดเรื่องครูไปหานะ
หรือครูโทรไปหาพ่อแม่มาคุยกันดีนะ

เพราะว่าคนก็ทำผิดพลาดกันได้

ไม่มีการแสดงความรับผิดชอบเลยแม้แต่นิดเดียว
ดังนั้นนะคะสิ่งที่พ่อแม่ของเด็กอยากรู้ตอนนี้ก็คือ

ถ้าเพราะลูกไม่ทำการบ้าน

อยากถามกลับครูที่ตีลูก

ครูจะตีหนักขนาดนี้ไหม

คุณพ่อถึงกับแบบโอ้โห

ครูคนนี้ก็ไม่เคยติดต่อมาเลย

เคยได้คำขอโทษจากครูไหม

ไม่เคยได้ยินเสียงครูคนนี้เลย

ตัวแม่เองก็เป็นคนที่มีความรู้น้อย

แต่กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

คือมันไม่ใช่แค่ร่างกายของน้องที่เจ็บเท่านั้นนะคะ

ก็คือสภาพจิตใจของน้อง

คือตอนนี้น้องกลัวหวาดภาวะไปหมดแล้วไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
แล้วดูสิฮะเนี่ย

มันเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายสำหรับเด็ก

เป็นผมเนี่ยผมตามเจอแน่นะ ถ้าครูมาตีขนาดนี้นะ
นายกองเหรียญแสนช่างภูมิในการโรงเรียนที่เกิดเหตุยอมรับว่า
กระทำของครูคนนี้เป็นการลงโทษเด็กที่เกินกว่าเหตุ
ซึ่งได้ถามตัวครูคนนี้แล้วครูคนนี้ก็ยอมรับผิด
ยอมรับว่าลงโทษเด็กแบบนี้จริงๆตอนนี้ได้รายงานเรื่องไปที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตสองต้นสังกัดของโรงเรียนแล้วนะครับ
แล้วครูคนนี้ก็ถูกคำสั่งย้ายให้ไปช่วยราชการชั่วคราวที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ
และอยู่ในระหว่างการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนความผิดในเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็ดูช่วงจังหวะที่เราจะต้องหาโอกาสให้เขา ได้เจอกันเดี๋ยวทางโรงเรียนจะทำหน้าที่เป็นกาวใจในการประสาน ระหว่างครูกับพ่อแม่ตัวเด็กด้วยไหมฮะ อ่าครับ อ่าก็ก็คือพรุ่งนี้เราจะไปที่บ้านอีกนะครับแล้วก็จะหาช่องทางว่า ให้เขาได้เจอกัน

บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะจะไปหาน้องที่บ้านนะครับ
จะไปดูแลสภาพจิตใจจะไปเยียวยากับครอบครัวกันหน่อยนะครับ
แล้วจะพาครูที่ก่อเหตุไปขอโทษครอบครัวของน้องไปขอโทษน้องด้วยนะครับ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็แน่นอนว่าคือเรื่องของสภาพจิตใจด้วย

ร่างกายเนี่ยทายาเป็นแผลฟกช้ำเดี๋ยวก็หายแต่จิตใจน้องเนี่ยอันนี้ต้องเอาให้ดี
ใช่ค่ะพอโรงเรียนก็เลยบอกว่าจะเยียวยาทั้งร่างกายและจิตใจ
คือผอบอกก็อยากจะให้น้องกลับมาเรียนนี่แหละก็เดี๋ยวจะช่วยดูแลอย่างเต็มที่นะคะ